คุณผู้ชมครับเราจะไปที่รัฐสภานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เข้มข้นขึ้นนะฮะ
หลังจากที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลุ่มประชาชนปลดแอบ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมาปักหลักติดตามเรื่องการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
จะโหวตให้แก้หรือไม่ให้แก้เนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากรัฐสภาครับ
ครับภาพเหตุการณ์ทางด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นความไม่พอใจ
ของบรรดามวลชนที่มาร่วมสนับสนุนกลุ่มคณะประชาชนปลดแอกนะครับ
หลังจากที่ผ่านมาประมาณ
ที่มีหญิงคนหนึ่งครับเป็นหญิงสูงอายุครับแต่ยังไม่ทราบอายุที่แน่ชัดนะครับ
พยายามที่จะปีนรั้วของประตูรัฐสภาทางฝั่ง
ที่เป็นทางเข้าของสวนะครับเข้าไปทางด้านในโดยให้เหตุผลว่าต้องการที่จะเข้าไปพบนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ
แต่ก็ยังไม่มีใครที่จะยืนยันเหตุผลที่หญิงสาวคนดังกล่าวนะครับจะเข้าไปทางด้านในด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
ซึ่งหลังจากเข้าไปแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ
หลังจากที่หญิงคนดังกล่าวได้พลัดตกจากประตูรั้วของรัฐสภาครับได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทำให้บรรดามวลชนครับที่เป็นผู้สนับสนุนและแกนนำครับมาพยายามกดดันเจ้าหน้าที่นะครับ
ให้พยายามเปิดประตูเพื่อนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ
ซึ่งผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับถ้าเท่าที่ผมอยู่สังเกตการณ์อยู่ตรงนี้นะครับ
ก็มีรถพยาบาลของทางโรงพยาบาลด้านนอกนะครับซึ่งยังไม่ได้ทราบชัดเจนนะครับว่าเป็นของโรงพยาบาลอะไร
ก็เดินทางมาถึงตรงบริเวณหน้าประตูรัฐสภานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บได้นะครับ
ซึ่งทางหลังประตูนะครับก็มีคนเจ็บอยู่แล้วก็มีตำรวจควบคุมฝุงชนพร้อมรถควบคุมฝุงชนนะครับ
จอดขวางอยู่ซึ่งทางด้านในก็คงประเมินสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมว่า
หากเปิดประตูแล้วอาจจะมีบรรดากลุ่มมวลชนเนี่ยบางส่วนเนี่ยที่อาจจะพยายามพังประตูสวนเข้าไปนะครับ
ภายในรัฐสภาได้ซึ่งทางการอาสาของคณะประชาชนปลดแอกนะครับก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ
ให้มวลชนเนี่ย หยุดกดดันเจ้าหน้าที่และให้เจ้าที่ประเมินสถานการณ์เพื่อที่จะช่วยคนเจ็บออกมา
แต่ทางมวลชนนะครับก็รู้สึกว่าไม่พอใจครับเพราะว่าด้วยเวลาที่เนิ่นนานเกินไปนะครับ
คนเจ็บหากได้รับบาดเจ็บมีอวัยวะส่วนใดหักนะครับก็จะทำให้ได้รับอันตรายมากยิ่งขึ้นครับ
แต่ตอนนี้นะครับก็สถานการณ์อาจจะเริ่มขี้คายนะครับความไม่พอใจก็เริ่มลดลงครับ
โดยกาดอาสาเนี่ยก็ทำความเข้าใจเรียบร้อยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดหน้าประตูรัฐสภาฝั่งสวครับ
ครินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาครับ

วันนี้ก็มีการ ชุมนุมกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะฮะ
เพื่อที่จะติดตามว่าท่าทีของสสและสว

เนื่องจากสี่ทุ่มเที่ยงคืนคืนนี้
ถ้าเข้าสู่อีกวันหนึ่งเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยสมัยประชุมจะปิด

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับที่ว่าจะมีการเตรียมสวจะออกข้างหลัง
ลงเรือกลับบ้านเนี่ยเขาก็เอาเรือไปดักอีก

นี่ต้องจับตานะฮะเดี๋ยวเราติดตามให้เรื่อยนะฮะเรื่องนี้